สวัสดี ค่ะ ข้าว ใส่ ไข่สด ใหม่ เอ้ย สวัสดีครับ ข้าว ใส่ไข่ ให้เยอะ
วันนี้วันพ่อแห่งชาติ ค่ะคุณ หนุ่มเป็น่ พ่อวันนี้วัน พ่อใชครับ

คุณหนุ่มแต่นี้มาอยู่น่ะจากไหนมารู้
เอามาให้ป๊าใหม่สิ หนูวิ่งเข้า มาอย่างนี้เอามานี่มานี่มานี่อยู่ กราบด้วยกราบ
เลยวิ่ง มาใหม่หมด ให้ป๊าป๊าใช่ไหม อ่าแล้วก็กราบด้วย

กลับที่นี่กลับ ที่นี่ กราบน่า รักจังเลย
อ่าหอมหน่อยหอมหน่อย หอมหน่อย หอ มป้าหน่อยหอมป้าหน่อยวันนี้วันพ่อแห่งชาติโอ้โห

จบแล้วเหรอลูกป๊าป๊าไม่แตะเอียเหรอคะ

สดอะไร เอาดังๆ สดให้เยอะ ได้แค่นั้นได้แค่ ดังแต่ไม่เว้นวรรคนิดเดียว
ชื่นใจแทนคุณหนุ่มเลย ของดิฉันคุณพ่อพักพักรักษาตัวอยู่ นะตอนนี้คุณพ่ออยู่ที่สว่าง ไปกายภาพเออ เหรอฮะอืม นะ อ๋อครับผม
ดิฉันพักยาวไปตั้ง ยี่สิบสามสิบปีละ สงสัย ครับ นานแล้ว มาเกิดใหม่แล้วล่ะ อืม
มาเกิดใหม่เป็นใครไปสักคนแล้วล่ะพี่ที่อาจจะรู้จักกับพี่ก็ได้ ไม่มี
ส่วนคุณพ่อนะคะทั่วประเทศวันนี้ก็ขอให้มีความสุข
มีลูกที่เชื่อฟังรักใคร่แล้วก็ไม่ไปไหนเวียนมาหาอยู่ตลอดเวลา

แบบลูกคุณหนุ่มเนี่ยค่ะ อ้าว เมื่อกี้เพิ่งฉี่มา
งั้นเราอ่านข่าวกันเลยนะคะมายู

งั้นยาย เริ่มนะ ทำไมเธอ น่ารักอย่างนี้อะ ฮะ ยาย ยายมา

เคอันนี้ถือถือนี้ไว้ก่อนถือนี้ไว้ก่อนโอเคอ่า ให้ป้า

นะคะมีเรื่องการปั่นอุ่นไอรักของวันที่เก้าธันวาเนี่ยนะคะ
เรามีเรื่องมาให้ท่านผู้ชมทราบก็คือเรื่องการปิดถนน
เราจะได้เตรียมตัวทันนะฮะนักปั่นหลายคนก็ตอนนี้ก็ซุ่มซ้อมปั่นจักรยาน
เพื่อร่างกายจะได้ฟิตแล้วก็ firm เตรียมพร้อมสำหรับงานปั่นครั้งใหญ่อุ่นไอรักเนี่ยนะคะ
ที่กำลังจะจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ เก้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้
ก็อีกไม่กี่วันเนี่ยค่ะตอนนี้กรุงเทพนะฮะ
ชาวกรุงเทพที่ไม่ได้ร่วมปั่นจักรยานเนี่ยมาเช็คเส้นทางกับพวกเรากันนะคะ
ในไลฟ์สไตล์ไทยรัฐก็รวบรวมเส้นทางให้นะคะ เส้นทางที่มีการปิดการจราจรก็เอามาบอกต่อนะคะ
ส่วนนักปั่นก็เหมือนกันเดี๋ยวเราจะบอกเป็นระยะระยะไปเนี่ยนะคะ
การซ้อมใหญ่เมื่อวันที่สองธันวาที่ผ่านมาเนี่ยก็ราบรื่นดี
มีการซ้อมปิดถนนนะคะแล้วก็ระยะทางที่จะปั่นกันเนี่ยทั้งหมด สามสิบเก้า กิโล
ก็มีการปิดเส้นทางจราจรต่างๆเสมือนวันจริงไปแล้วนะคะ
ถ้าเสร็จสิ้นไปตอนห้าโมงเย็นซึ่งก็การซ้อมใหญ่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
วันนี้ก็วันจริงนี่ก็ใกล้จะถึงแล้วเพราะฉะนั้นมาดูกันนะคะว่า
ปิดถนนฝั่งพระนครนั้นมีถนนอะไรบ้างก็มีทั้งหมดสิบสายนะคะ
คือถนนอัสดางตลอดสายถนนกัลยาณไมตรีตั้งแต่แยกกัลยาณไมตรี
ถึงแยกช้างโรงสีถนนบำรุงเมืองตั้งแต่แยกช้างโรงสี
ถึงแยกสำราญราชถนนตันนาวตั้งแต่แยกคอกวัว
ถึงแยกสี่กั๊กเสาชิงช้าถนนเฟื่องนครตั้งแต่แยกสี่กั๊กเสาชิงช้า
ถึงแยกศรีกั๊กพระยาศรีถนนมหาชัยตั้งแต่แยกผ่านฟ้า
ถึงแยกสำราญราชและตั้งแต่แยกเรือนจำถึงแยกสามยอด
ทั้งเส้นนะพี่พี่พี่ม้าเนาะตรงเนี้ย
ถนนเจริญกรุงตั้งแต่แยกท้ายวังถึงแยกเสือป่า ไปถึงนู่นเลย
ถนนเยาวราชตั้งแต่แยกเยาวราชถึงแยกวัดตึก
ถนนจักรวรรดิตั้งแต่แยกวรจักรถึงสะพานพระปกเกล้า
แล้วก็ถนนพาหุรัตน์ตั้งแต่ถนนบ้านหม้อตลอดสายค่ะ แนวพาหุรัตน์ทั้งยาว
อันนี้คือเหมือนแบบกรุงเทพชั้นใน หมด แล้วก็ แล้วก็วิ่งขึ้นไป ถึงสะพานพุทธ
ข้ามไปก็ถึงสะพานสะพานพระปกเกล้านั่นแหละค่ะจากนั้นก็ไปดูที่ฝั่งชลบุรีนะคะ
ก็ต่อเนื่องกันไปก็ มาดูที่ถนนพระบรมราชชนนีนะ ข้ามไป
ถนนบรมราชชนนีก็ขาเข้านะคะบริเวณแยกอรุณอมรินทร์
ถนนอิสรภาพนี่ก็ต่อกันตั้งแต่แยกโพสามต้นถึงแยกบ้านแขก อ่า
ถนนอรุณอมรินทร์ตั้งแต่แยกวังเดิมถึงแยกศึกษานารี ออกไปอรุณอม
ใช่พี่และสะพานพุธและสะพานพระปกเก้าทั้งหมดเลยนะคะ
ถนนจรรย์สนิทวงศ์บริเวณแยกท่าพระ สะพานพระรามสามถนนจอมทอง
ถนนพระรามสองตั้งแต่ทางด่วนขึ้นจนถึงจนได้ขึ้นทางด่วนจนถึงแยกพระรามสองนะคะ
และถนนประชาอุทิศช่วงใต้ทางด่วนค่ะนะฮะ
ส่วนถนนฝั่งธนบุรีก็มีเส้นเดียวก็คือรัตนาธิเบศ
เส้นทางคู่ขนานไปกลับทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเก้ากิโลเมตรค่ะ
ทีนี้เขาก็มีเส้นทางเลี่ยงให้ซึ่งเป็นถนนที่ใกล้เคียงกับถนนที่ปิดนะคะ
ที่ไม่ได้ปิดเนี่ยก็ใช้ถนนใกล้เคียงนี้ไปเช่นถนนสามเสน
พระรามห้าถนนนครราชสีมาถนนราชวิถี
ถนนศรีอยุธยาถนนพระสุเมนถนนหลานหลวงถนนบำรุงเมือง
ถนนเจริญกรุงถนนเยาวราชนะฮะส่วนที่ไม่ได้ปิดเนี่ยนะคะ
แล้วก็ถนนพระรามสาม เส้นทางที่หลีกเลี่ยงฝั่งธนบุรี
ก็ไปที่จรรย์สนิทวงศ์อรุณอมรินทร์ถนนอิสรภาพราชพฤกษ์
เพชรเกษมถนนเจริญนครถนนกรุงธนบุรี
เทิดไทยถนนจอมทองถนนเอกชัยถนนราชบุรณะ
จุดจอดรถนี้สำคัญมากนะคะที่จะไปไปปั่น
มีที่จอดรถให้นะคะใกล้กับเส้นทางที่จะปั่นนั่นก็คือ
ที่มีทั้งหมดให้ได้ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน คัน
ลานคนเมืองที่กทมได้ แปดพัน คัน
ที่สนามม้านางเลิ้งนี่เยอะสุดได้ถึง สองหมื่นสองพัน คันค่ะ

แล้วก็โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเก้าได้ สี่พัน คัน

และถนนอินทรพิทักษ์ได้หนึ่งหมื่นห้าพันคัน
ถนนพระประแดงและถนนถนนพระประแดงอาเขต
อยู่ตรงไหนพระประแดงอาเขตอันนี้เรา ไม่คุ้นอะ หมื่นห้าพัน พระประแดงอาเขต
คันและถนนและโกดังสุพนาวากรุ๊ปเนี่ยอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คันเลยค่ะ
ซึ่งจะเปิดให้บริการในวันที่ เก้า ธันวาเนี่ยนะครับ
พี่น้องประชาชนก็มีข้อมูลเข้ามาเช็คในไทยรัฐได้นะคะ
ไทยรัฐออนไลน์ก็มีแน่ๆนะไทยรัฐไลฟ์สไตล์

จุดที่หนึ่งและจุดที่สองที่สนามม้านางเลิ้ง

ลานคนเมือง สนามหลวง โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า

แล้วก็ประตูทางเข้ามหาวิทยาลัยราชภัฏสมเด็จเจ้าพระยา
ลานกิจกรรมพระประแดงอาเขตและบริษัทสุภนาวากรุ๊ป
มีคำแนะนำนะคะ อันนี้ซีเรียสนะคะท่านผู้ชมค่ะ
บางคนแบบไปไปปั่นแล้วก็จะเอาโดรนไปบินห้ามโดรนนะคะ
ในงานอุ่นไอรักนี่ห้ามเลยมีข้อระบุว่า
ห้ามนำโดรนบินขึ้นไปถ่ายภาพบริเวณโดยรอบ
ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบเก้า มกราคมนะคะ
ธันวาหกหนึ่งถึงสิบเก้ามกราคมหกสอง
ฝ่าฝืนเจ้าหน้าที่มีสิทธิ์จะทำลายโดรนนั้น
ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้นะคะห้ามบินโดรนขึ้นในบริเวณพื้นที่

ห้ามบินในบริเวณเส้นทางที่จะปั่นไบค์อุ่นไอรัก
เพื่อความปลอดภัยและการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่กิจกรรม
ยกเว้นโดรนของคณะกรรมการอำนวยการจัดงานใบอุ่นไอรักเท่านั้นค่ะ
ฮะ อืม อืมนะครับ เอาละครับ เอาละครับ มาถึงเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ตาม นี้นะ เรื่องอะไรครับ
รีดภาษีร้านค้าออนไลน์ฝากรับโอน สามพัน ครั้งต่อปีนะ
ครับก็จะโดนสรรพากรสอบคุณผู้ชมครับ
เขาได้มีการพิจารณาร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากร
จำนวน ห้า มาตราวาระ สอง และ สาม นะครับ
มีสาระสำคัญนั่นก็คือกำหนดให้สถาบันการเงิน
ต้องรายงานข้อมูลของบุคคลและนิติบุคคล
ที่มีความเคลื่อนไหวทางบัญชีในการทำธุรกรรมฝาก
หรือว่ารับโอนเงินทุกบัญชีนะครับเกิน สามพัน ครั้งต่อปี
หรือการฝากรับโอนเงินทุกบัญชีรวมกันเนี่ยสองร้อยครั้งนะครับ
ที่ยอดเงินตั้งแต่สองล้านบาทขึ้นไป
ส่งให้กรมสรรพากรตรวจสอบนะครับเพื่อเก็บภาษีได้อย่างถูก ต้อง อืม
โดยตั้งเป้าเรียกเก็บภาษีจากผู้ขายสินค้าผ่านทางออนไลน์นะครับ
เนื่องจากปัจจุบันนั้นการติดตามข้อมูลเพื่อจัดเก็บภาษี
ไม่สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มีสนชหลายคนอภิปรายท้วงติงนะครับ อือหือ
บอกว่าเนื้อหาในพรบนั้นยังขาดหลักเกณฑ์รายละเอียดที่ชัดเจน
อาจจะส่งผลกระทบต่อคนที่ไม่ได้เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แต่มีธุรกรรมฝากหรือรับโอนเงินหลายครั้งนะครับ
เข้าข่ายถูกเพ่งเล็งตรวจสอบ โดยเฉพาะสนช สองร้อยสี่สิบ คน ที่ขณะนี้ได้รับทั้งเงินเดือนเบี้ยประชุม
ผ่านการโอนกว่า สองร้อย ครั้งต่อปี เข้าไปแล้ว อ่านะฮะอันนี้เขาสามพันครั้งไง สองร้อยครั้งมี
ถึง นิดนึงที่สุดนะครับคณะกรรมธิการนะฮะยกร่างรัฐธรรมนูญต้องยอมแก้ไขมาตราสามเรื่องการให้สถาบันการเงิน อ๋อ
รายงานการทำธุรกรรมจาก สองร้อย ครั้งเป็น สี่ร้อย ครั้งต่อปี และ มียอดรวมเงิน สอง ล้านบาทขึ้นไป อืม
ต้องรายงานให้ทางกรมสรรพากรทราบนะครับ
คือมันดูยังไม่รัดกลุ่มใช่ไหม ไง แต่ว่าพวกถ้า สามพัน ครั้งนี่ขายของอยู่แล้วแหละ อ่า นะครับ
ไม่มีใครเข้าออก แต่ตอนนี้ก็เลยต้องเสียภาษีแหละ ก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้น ก็คงอย่างนั้น
เขาก็ว่ากันมาแบบนี้นะก็ว่ากัน ไป มายูอ่านข่าวไหม เอาไหม อืม มายูอ่าน ข่าวไหม นี่อ่านใหญ่เลยไอ้เงี้ย นี่นะคะ เธอก็เอากระดาษรีไซเคิลมาวาดตุ๊กแกไปนะเดี๋ยวป้าเก็บให้นะลูกนะ
ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ก็แน่นอนค่ะ ทุกคนก็คงจะต้องกลับบ้านนะ ภูมิลำเนาของตัวเองกัน
ดังนั้นนายจีรศักดิ์เยาววัชสกุลนะก็กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่ง นะคะก็คือขสมกนี่แหละนะคะ
เปิดเผยหลังจากประชุมแผนเตรียมพร้อมรองรับประชาชนที่จะเดินทางนะกลับบ้านช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี
บขสเนี่ยพร้อมอำนวยความสะดวกนะให้กับประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา
ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับนะฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สาม มกราคม
โดยเตรียมรถโดยสารไว้นะฮะทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ด เที่ยว
รองรับผู้โดยสารเนี่ยนะคะได้มากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ถึง สองแสน คนต่อวันนะ
ใช่แล้วก็ยังเตรียม รถนะคะ โดยสาร เนี่ยไม่ประจำทางอันนี้ไหนนา ต้นแม่
เสริมอีก แปดร้อยถึงเก้าร้อย คัน
รับผู้โดยสารที่จะเดินทางออกต่างจังหวัดนะ
ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมด้วย
จึงมั่นใจนะว่าณปีนี้เนี่ยนะจะไม่มีผู้โดยสารตกค้างอย่างแน่นอน
ทั้งนี้เนี่ยนะคะคาดว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม
ก็จะมีผู้โดยสารเดินทางออกจากกรุงเทพเนี่ยนะคะมากกว่าปกติ
ซึ่งก็ได้เตรียมจัดรถเพิ่มเติมจากปกติ
เพิ่มมาอีก แปดพันสองร้อยแปดสิบเก้า เที่ยว
หรือว่าเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สองพัน กว่าคันนี่แหละนะฮะ
รองรับผู้โดยสารได้วันละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน คนเลยทีเดียว

ใช่ นะคะส่วนนะคะเที่ยวขากลับนะตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สามมกราคม
ปี หกสอง บขสก็ได้จัดเที่ยววิ่งเพิ่มนะคะ
แล้วก็เสริมในอีก สองพัน กว่าเที่ยว
ซึ่งก็รวมทั้งหมด แปดพันสี่ร้อยสิบหก เที่ยวเลยทีเดียว
นั้นก็จะมีผู้โดยสารใช้ในการเดินทางต่อวัน หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง คน
นี่เขาแบบว่าคำนวณมาแบบว่าอย่างละเอียดเลยทีเดียว
โดยเที่ยวขากลับคาดว่าผู้โดยสารเนี่ยจะเดินทางด้วยรถตู้จำนวนมาก
แล้วก็มีบขศจึงได้ประกอบการรถตู้ที่มีความพร้อม
แจ้งความประสงค์นำรถ โดยสารไม่ประจำทาง นี่สี อะไร ก็ไม่
ซึ่งก็เป็นรถสามสามศูนย์มาวิ่งเสริมให้อีกด้วยค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยนะคะหากพบว่านะมีการขายตั๋วนะในราคาที่เรียกว่าเกิน
จากที่ผู้โดยสารเนี่ยนะคะ มีการ ขึ้นรถโดยสารบรรทุกเกินที่นั่ง
ก็สามารถที่จะติดต่อกับเจ้าหน้าที่นะคะแจ้งได้เลยทันทีใช่

ก็ไปที่นะฮะบริเวณประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสามนะของสถานีขนส่ง
ถ้าสมมุติจับได้ว่าขายตัวเกินก็จะปรับ หนึ่งหมื่น บาท
แล้วก็ถึงขนาดยกเลิกสัญญากันเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนถ้าสมมุติว่าบรรทุกเกิน นะคะก็จะปรับ ห้าพัน บาทด้วยเช่นกัน อ่า
ตอนนี้นี่นะคะทางด้านนะ ท่าอากาศยานนะดอนเมืองนะกับท่าอากาศยานไทยนะ
ก็ได้มีการแบบว่าเตรียมพร้อมนะฮะรองรับผู้โดยสารทั้งอาคารหนึ่งแล้วก็อาคารสอง
โดยเปิดศูนย์ปฏิบัติการที่มีเจ้าหน้าที่เนี่ยประจำอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียว
ต้องบอกเลยนะการขาเข้าเนี่ยของ ดอนเมืองเนี่ยนะโนตอนนี้ ดอนเมืองที่ที่ที่สนามบินเนี่ยนะ บขสอ๋อ ดอนเมือง
มันช่างทุรักทุเรมากๆเลยทีเดียวทำให้คนเนี่ยตกเครื่องกันแบบว่าระนาวกันเลยเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ
ดิฉันก็โดนไปบ้างแล้วเหมือนกันนะซึ่งต้องบอกว่านะฮะเขาจะทำการจัดระเบียบเอาไว้ใหม่เลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งคาดว่าจำนวนผู้โดยสารเนี่ยมันจะมีเพิ่มขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
จากปกติคุณรู้ไหม มีคนเดินทางเนี่ยนะต่อวันหนึ่งแสนคนเลยนะล้นอยู่แล้ว
ภายใน ประเทศ นี่แหละ บินภายในประเทศ ทั้ง ธุรกิจทั้งกลับบ้านทั้งไป เที่ยวทั้งต่าง นี่คือท่องเที่ยวหรือว่าธุรกิจ ปนกันอืม
เพราะว่า บินเดี๋ยวนี้ไม่แพง ราคา ชาวต่างชาติ ก็ low cost อะ low cost นี่มันก็
โลคอสเนี่ยมันก็ประมาณ มันต้องเออใช่มันต้องโคตรลูกคูด ชอบสำนวนลูกคู

ก็เดี๋ยวเขานึกทุกคนจะคิดว่า พักก่อนพักก่อนพัก

ช่วงหน้าจะไปดูรถเก๋งไม่หลบรถพยาบาลนะอยู่ในคลิปนะ
พบกันช่วงหน้าค่ะ พูดสิอ่า อีกสักครู่ค่ะ คุณบอกดิคุณ บอกคุณผู้ชมก่อน เออ โอเค คุณหนุ่ม ครับ
สามมีสามอย่าง นี่ปลาหมึกเต่าทองปลาหมึกเต่าทอง นะฮะเต่าทอง

ปลาหมึกแท้ๆจากทะเล เต่าเต่าเต่าเต่าทองเต่าทองเต่าทอง เออ ฉันจะเอาปลาหมึกเส้นปรุงรสหรือว่าปลาหมึก
บดปรุงรสหรือว่าเต็มตัวปรุงรสนี่ ฉัน ฉีกเลยนะได้หมดเลย ใช่ไหม

ทะเลกันเลยทีเดียว ไม่ใช่ เต่า ทอง เต่าทอง เต่า ทอง เอาเต่าทองอย่างนี้เต่า เต่าเร็ว ไม่เอาละมันเขาไม่ได้มาบดแล้วใส่แป้งแล้วมาทำเป็นตัวปลาหมึกนี่ปลาหมึก จริงๆเต่า ทอง เต่า ทองเต่าเต่าเต่าเต่าเต่า เต่าเต่า เดี๋ยวก่อน อะมาเต้นให้ป้าม้าดู ดิเต่าทองมาเลยเร็วๆแล้วไปนอนตรงนั้นทำไมลูก มาขึ้นมา

นี่คือท่าการวาดรูปตุ๊กแก่ของเด็กหญิงมายู
อยู่ปลาอายเขาเลย เหมือนเด็กข้างถนนเลยว่ะ

เต่าทองเร็ว

นั่นเต่า ทองเต่าทองไปแล้ว

เมื่อที่เราจัวเอาไว้ว่ารถเก่งคันหนึ่งไม่

ซึ่งมีการโพสต์ออกมาใน เฟซบุ๊ก นะครับ
เขาบอกว่าขอให้ผู้ป่วยเนี่ยถึงมือหมออย่างปลอดภัยด้วยนะครับ

ดูเถอะใจคอเนี่ยไม่หลบหน่อยหรอครับ
ไม่ใช่ญาติเลยหลบข้างไม่ได้หรือไง

ในคลิปดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นรถฉุกเฉินของ

ซึ่งบริเวณสี่แยกไฟแดงดังกล่าว
อยู่ห่างจากโรงพยาบาลไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ
ทั้งนี้ระหว่างทางเนี่ยพบว่ามีรถเก๋งคันหนึ่งขวางทางอยู่
ทำให้ญาติผู้ป่วยที่นั่งมากับรถฉุกเฉินคันนี้เนี่ยนะครับ

ขยับหน่อย บอกให้ขยับหน่อยขยับหน่อย
สุดท้ายรถก็ยังเงอะงะยังไปไหนไม่ได้

ถูกต้องทีนี้เนี่ยนะครับเรื่องนี้เนี่ยถูกโพสต์ออกไปแล้วก็ถูกแชร์ไปในคลิปนี้
แล้ว คนก็มีการไปบอกเลยว่า ทำไมรถคันนี้ใจจืดใจดำแบบนี้ ด้วย อะไร

ล่าสุดไปฟังอีกมุมหนึ่ง นะครับอ้าว

คุณฐานีปกรณ์นะครับได้มีการออกมายอมรับนะครับว่ารถเก๋งสีขาวคันดังกล่าวนั้น
เป็นของตนเอง พร้อม อธิบายว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเมื่อวานนี้ ของเธอเองเหรอ แล้วเอา

ก่อนอื่นขอกราบขออภัยทุกท่านในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย

และขณะที่เกิดเหตุเมื่อวานดิฉันเนี่ยยังอยู่ที่ทำงานพร้อมกับเพื่อน

ได้ขับรถออกไปทำธุระจริง
ซึ่งคุณพ่อเนี่ยเป็นคนขับ

ไม่ได้มีเจตนาที่จะกีดขวางรถพยาบาล

หลบหลีกแต่ด้วยอายุเยอะ
การตัดสินใจของท่านเนี่ยอาจจะล่าช้า

คุณพ่อบอกว่าณช่องทางตรงนั้นเนี่ย
ถ้าเดินรถไปกลัวว่าจะไม่พ้น

สายตาก็มองเนี่ยไม่ค่อยจะดี

แต่ขอยืนยันนะคะว่าครอบครัวของเรา

และถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ครอบครัวเราพร้อมที่จะหลบหลีกเสมอ

ดิฉันจึงขอน้อมรับในความคิดเห็น
และขออภัยจากใจจริงจ้ะ

ดิฉันขอยืนยันด้วยความจริงใจและบริสุทธิ์ใจ
และน้อมรับผิดมาณตรงนี้
ก็โอเค พอมากคือกะไม่ถูกเลยไม่กล้าขยับ
ไม่กล้าขยับคือ คือ อายุ เจ็ดสิบกว่าแล้ว ถึงได้ จึ๊กจึ๊กจักจักอยู่อย่าง นั้น
นะฮะอายุเจ็ดสิบกว่า เนี่ยนะครับ ผมเห็นว่า
จะเข้าไปเรื่องของโรคหัวใจ นะฮะ ปรากฏว่าหายแล้วไม่เป็นไร อุ้ย ล่ะ
ซึ่งต้องบอกงี้ด้วยนะครับว่าความผิดตามพรบจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะฮะมาตรา เจ็ดสิบ
กำหนดเอาไว้นะครับบอกว่าเมื่อคนเดินเท้าหรือผู้ขับขี่เห็นรถฉุกเฉินในขณะปฏิบัติหน้าที่
ใช้ไฟสัญญาณแสงวับวาบวับวาบได้ยินเสียงสัญญาณไซเรนเนี่ยต้องหยุดแล้วก็หลบให้ชิดขอบทางด้านซ้าย
บาท นะครับสำหรับผู้ป่วยนะฮะผู้ป่วยในรถฉุกเฉินคันนี้นะครับเป็นของโรงพยาบาล
วิทยาลัยบูรพาเนี่ยบอกผู้ป่วยเนี่ยเป็นขั้นวิกฤตนะฮะต้องทำบอลลูนหัวใจ

ในมุมของญาติผู้ป่วยเองที่ต้องลงมาเคาะ
ก็เพราะว่าไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมถึงยังไม่ไป

คุณพ่อจะขับไปยอมรับผิดทุกอย่าง

ในกรณีนี้คือหมายถึงว่าไม่ควรให้ผู้สูงอายุขับรถไหม
ถ้าหากว่าท่านไม่ได้ขับประจำ หรือว่าอย่าง นี้หรือเปล่าอืมก็ก็ก็เป็น

เราก็อย่าเพิ่งไป การตัดสินใจอาจจะอาจจะช้าอะไรอย่างเงี้ย

คือที่พี่เหมียวพูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะฮะ
แต่หมายความว่ากลัวจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวท่านเอง
เพราะว่าถ้าเกิดการตัดสินใจของคนอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วขับรถเนี่ย
แล้วยังตัดสินใจไม่ไม่ชัดเจนและการขับรถเนี่ยมันต้องมันต้องชัดเจนนะ
คันอื่นอาจจะมาเฉียวแววแล้วเดี๋ยวท่านจะตกใจ
อันตรายเกิดขึ้นกับตัวท่านเอง
เข้าใจนะเป็นอันว่าเป็นที่เข้าใจไม่ไม่ไม่ว่ากันละอย่างเงี้ย
อ่านะฮะก็ชี้แจงแบบนี้แล้วเขาก็ขอโทษนะไม่ได้มีการมาสวนหรือมาแบบโอ้โหบอกว่าฉันไม่ผงไม่ผิด

แต่ทีนี้อย่างที่ข้อกฎหมายที่คุณหนุ่มบอกนะมันคือเป็นกฎว่าเราต้องต้องต้อง เลี่ยงต้อง เบียดกัน แน่นอนค่ะ
เปิดทางให้ ต้องเปิดให้ได้ จริงๆมันเปิดได้อยู่แล้วเนาะ โอเค ใช่ ใช่พี่ก็เบียดเบียดกันหน่อย
แต่จริงๆ แล้วอะ คือ คืออย่างนี้เมื่อกี้ถ้าเกิดเราเห็นสังเกตดีๆนะฮะจะมีมอเตอร์ไซค์อยู่แถวๆนั้นน่ะหลาย คันในในกรุงเทพอะจะจะค่อนข้างรู้อืม
ถ้าเกิดว่ามีรถนะครับเก๋งที่เขาไม่สามารถไปได้อยากจะขอพี่ๆน้องๆที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยช่วยลงมาดูนิดนึง อ่า
เนี่ยนะฮะอะเดี๋ยวเราจะเห็น อันนี้เขาก็มาชี้อันนี้คือเป็นญาติคนป่วยนะครับมาชี้ นะฮะเนี่ยนะครับเป็นญาติคนป่วย ค่ะค่ะ
นี่คือทางมันมีข้างหนึ่งเป็นรถเก๋งอีก ข้างเป็นสองเป็นกระบะก็เลยกะไม่ถูกอันนี้ ประมาณ ใช่ใช่มัน ค่อนข้างใกล้นะคนนั่งใน รถเนี่ยจะรู้สึกว่ามันแคบ อืม เขากะไม่ถูกเขาบอกเขากะไม่ถูกอ่า
ใช่แต่คน มองจากจากจากข้างหลังไปเนี่ย จะเห็นมันกว้างแต่ ถ้าเราไปนั่งในรถจะรู้สึกเลยว่ามัน ถูกบีบเข้า มา นะฮะ ทีนี้เนี่ยแต่คนที่อยู่บนรถสองแถวก็ตามหรือ มอเตอร์ไซค์ แถวนั้นเนี่ย ต้องลงมาช่วยกันนิดนึง นะฮะถ้าเกิดเห็นมีคนแก่ขับนะอ่าเนี่ยมอเตอร์ไซค์หรือต่างๆนานาเนี่ยนะฮะ มาช่วยกัน โบกสักนิดนึง จะไปตรงนี้จะ รู้สึกว่ากว้างแต่จริง อ่ารู้สึกมันใกล้ ใช่ใช่ เราเองขับเออบอกได้นี่ ใช่ อืม ไปโบก ในใน ในพื้นที่กรุงเทพนี่จะทำอย่างนั้นนะคุณหนุ่มค่อนข้างในกรุงเทพเนี่ยจะมีพวกมอเตอร์ไซค์เขาจะช่วย อะไรนะฮะ อ่า

ถ้าเกิดคนในรถเป็นญาติพี่น้องของเรา
จะทำยังไงถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ

ฉันก็เบียดกันน่ะเนี่ยในสุขุมวิทเบียดกันแบบ
สุขุมวิทก็แคบอยู่แล้วนะโอ้ยเป็นเฉียวกันเลย
มายูมายูอย่าไปดื้อนะลูกนะมานั่งกับป๊าป๊านี่มา
เร็ว ดื้อแปลว่าอะไรมายูดื้อแปลว่าอะไรลูก

ไหมปลาบึกไหมลูก อยู่ปลา มีคอตก

ดูดู ดูดูดู จริงเนี่ยกดอก เห็นไหมล่ะ คุณหนุ่มคะนี่จริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้แต่
ดราม่านะแม้มันเหมือนพ่อ มันจริงๆเลยว่ะ มาโย

มันเหมือนพ่อมันมากเลยมันดราม่าจริงๆอะ
มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่
เขาเรียกว่าเป็นความรักของพ่อที่มีต่อลูก
เขาก็ได้โพสต์ภาพพ่อแล้วก็ลูกสาว
พร้อมข้อความระบุนะฮะ
ถ้าเป็นคุณหนุ่มคุณหนุ่มจะทำอย่างนี้ไหม

วัย สิบเจ็ด ปี ถูกไฟคลอกอืม
ซึ่งผิวเนี่ยนะคะได้ถูกไหม้เนี่ยไป แปดสิบ
ดังนั้นเนี่ยพ่อเนี่ยก็เห็นแบบว่าลูกเนี่ยทรมานขนาดนั้น
ก็เลยยอมที่จะเฉือนเนื้อผิวหนังของตัวเอง
ให้ให้ลูกทำไหมถ้าเป็นคุณทำนะ ทำทำ
ซึ่งก็เรียกได้ว่า เป็นเหตุการณ์ที่นี่นะคะเกิด ขึ้นเนี่ยนะคะทำได้ด้วยเหรอ
ตอนที่ลูกสาวเนี่ยนะคะเขาโดนไฟคอกเขาก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลบนเตียง
แล้วเขาก็ถามแม่เขาบอกว่าแม่พ่อไปไหนทำไมพ่อถึงไม่มา
แม่เนี่ย ก็พยายามแบบว่ากั้นใจที่จะพูดนะ ว่าพ่อเนี่ยไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด
แต่จริงแล้วพ่อนอนอยู่เตียงบนเตียงที่โรงพยาบาลนั้นที่ถัดไป
เพราะว่าต้องการผ่าตัดผิวหนังบริเวณขาซ้ายของตัวเอง
เพื่อไปทำการเนี่ยปลูกถ่ายให้กับผิวหนังลูกนะฮะ
ซึ่งพ่อเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าไม่พอเนี่ยหรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องใช้เนี่ย
ขาขวาของเขาเนี่ยก็ตัดไปได้อีกด้วยนะ
นี่ก็เป็นความรักที่แน่นอนนะพ่อที่มีเธอทำไหม ทำใช่ไหม เธอก็ทำเนอะ ทำ ทำทำ โอ้โหแล้วต้อง
ไม่เห็นขาแม่เออนางรู้เรื่องหรือยะ เออ ฉันอ่านข่าวนาง รู้เรื่องหรือยะเอ อ เออ นั่นสิ มาโย อีก เรื่องหนึ่งค่ะ
กอดอกอีก ผู้หญิงนะคะหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามกิโลอาจจะต้องติดคุก

จากข้อหาฆ่าแฟนตายด้วยการกระโดดนั่งทับ ฮะ

เดี๋ยวก่อนก่อนจะอ่านต่อไป ทำไมเอาข่าวนี้มาให้ฉันอ่าน อะไรนะ ไง

นั่งทับสามีเขาสิพี่
วินดี้โทมัสหญิงสาวชาวอเมริกัน

อาจจะได้รับโทษจำคุกสูงสุดถึง สามสิบหก ปี โอ้โ ห
อ้วนใหญ่ขนาดนี้ ในข้อหาฆาตกรรมนายคิโนบัตเลอร์
แฟนหนุ่มของเธอโดยวินดี้ได้ทำร้ายร่างกายเขา

ทุบตีคีโนแล้วก็นั่งทับไปบนร่างของเขา
ด้วยความที่เธอมีน้ำหนักมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลกรัม
คีโนจึงได้รับบาดเจ็บหนักและขาดอากาศ
หายใจ จนเสีย ชีวิต หายใจอ๋อ เข้าใจเข้า

นางวินดี้เนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่บนโซฟา

นายคิโนเห็นเข้าก็เข้ามาต่อว่าแล้วก็มีปากเสียงกัน
นางเวนดี้โกรธมากทุบตีแฟนหนุ่มด้วยความโมโห

ไม่พอเอาขาโต๊ะฟาด
หลังจากนั้นนั่งทับไปบนหน้าอกของเขาจนแน่นิ่งไป

ส่างเมาลุกขึ้นมาดูคีโนอ้าวเสียชีวิตไปแล้ว

กรีดร้องบอกเจ้าหน้าที่ความสติแตกว่า
ฉันเพิ่งฆ่าแฟนหนุ่มฉันเพิ่งฆ่าแฟนหนุ่ม เขา ขาแม่ขาแม่ก็อยู่ตรง ข้ามนะ
นางวินนี่ถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรม
ในการพิจารณา นี้ ไม่ไม่แฟนตาย อ๋อคนนี้ ใช่ นี่คือแฟน เขาใช่ไหม ใช่ นี่แหละ

ก็คือนี่คือขึ้นศาลเลยนะคะ
อายการได้แสดงเอกสารบันทึกผลการชนสูตรพลิกศพของคีโน
รายงานว่าคีโนถูกกดทับด้วยน้ำหนักจำนวนมาก
บริเวณอกคอและศีรษะ
ส่งผลให้เกิดบาดเจ็บรุนแรงและประสบ ภาวะขาดอากาศ หายใจไม่พูดกับเธอพูดกับฉัน
จนเสียชีวิต ซึ่งเป็นผลมาจากถูกวินดี้นั่งทับ
แล้วก็วินดี้เขาแก้ต่างในชั้นศาลว่าเธอไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าคิโน
อ้างว่าตอนนั้นเธอมีอาการเมาไม้แล้วก็หมดสติ
นั่งลงล้มทับคีโนด้วยความไม่ตั้งใจ
จนทำให้เขาเสียชีวิตแต่อย่างไรก็ตามอายการชี้ว่า
การก่อเหตุครั้งนี้เป็นไปด้วยความตั้งใจไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุ
นี่คือผู้ฟ้อง อยู่มาดูนี่อ้วนไหมคนนี้อ้วนไหมมาดูสิ

ทั้งนี้ข้อมูลเว็บไซต์ของโกอิรีนั้นระบุว่า

โดยไม่ได้เจตนาตัดสินไปแล้วนะฮะ
หรือการพลั้งมือฆ่าเพราะความโกรธชั่ววูบจากการทะเลาะวิวาท
ซึ่งไม่ได้เป็นการฆ่าที่ไตรตองเอาไว้ก่อน
เนื่องจากว่าเธอได้รับให้การสารภาพ
ตำรวจจับเพราะว่าเขานั่งทับแฟนเขาลูก ตำรวจจับ
เขาไปนั่งทับ ตำรวจลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะคะจากเดิมจะจำคุก สี่สิบ ปี

และจะมีการพิจารณาโทษอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้
ก็คือ เป็นขั้น ทำไมเขาทำอย่างเงี้ย ก้มหน้า
เขาอายที่เขา เสียใจ เขาก้มหน้าเพราะเขาถูกจับไงลูก

มายูโตขึ้นจะเป็นอะไรอะ ยูอยากเป็นอะไร โตขึ้นอะคนนี้ชื่อวินดี้
ฮะ นางอยากเป็นตำรวจ ตำรวจ โอ้หนูอยากเป็นตำรวจ

เพราะว่าอยากจับผู้ร้าย อ๋อเหรออยากจับผู้ร้ายจับคนนี้ไหมคนเนี้ย
คนนี้ที่เป็นคนร้ายเมื่อกี้เอาไหมยูจะจับเขาไหมตัวใหญ่ๆยูจับเขาได้ปะล่ะ
แล้วตอนมายูเป็นตำรวจมายูก็ตัวใหญ่แล้วตัวสูงแล้วจับได้
มายูเป็นตำรวจมายูก็ต้องจับคนร้ายให้ได้คนร้ายตัวอ้วนๆอย่างนี้มายูก็ต้องจับจับไหวไหม
สู้เขาได้ไหม ไม่ได้ ว่าอยากเอาคนเล็กที่เป็นผู้ร้าย อ๋อ
จะจับแต่ผู้ร้ายตัวเล็ก จะจับแต่ผู้ร้ายตัวเล็ก แล้วตกลงตกลงหนูเป็นผู้หญิงผู้ชาย

แล้วป๊าสอนว่าอะไร ไหนบอกดิป๊า ดีใจมาก ว่าอย่าห้ามจับมือ หาห้าม
ห้ามอะไรนะห้ามจับอะไรนะ เอาดังๆสิห้ามอะไรนะ
บ่นอะไรวะ ห้ามจับอะไรนะลูก ห้ามจับอะไร นะ ป้า
ป้าสอนว่าห้ามจับมือกับผู้ชาย อ๋อจับมือกับผู้ชายอ๋อ ไม่เป็นไร

เป็นแบบว่าแดนเนรมิตแล้วมั้ย

อนยังงอนอยู่นางยังงอนอยู่ อยู่อยู่เอาเอาเอาเอาเอา

ไปเอาจรวดมาให้ป๊าป๊า ของใคร
ของป้าเมียว จรวดใครคะ ของป้า เหมียวเหรอ แล้วของป้าป่ะของป้าหม ของป้าเหมียว ป้าเหมียวโอเค ป้าเหมียวพับให้

อ้ำอายุสี่สิบแล้วเหรอ เอาถึงแล้วเหรอ?

ป้าปลาอีกแล้วไหนพี่อ้ำไปชี้ที่คนไหนพี่อ้ำ ยังไงล่ะ
ไหนอะ อ้ำคนไหน ลูก เฮ้ย จำ ได้ไหม ไหน
ดูสิ ไปชี้ที่คนไหน รำคาญ ทำนู่นทำนี่
แม่พูดด้วย เออ
เอาละค่ะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งภาพนะ
ในประวัติศาสตร์ของวงการบันเทิงกันเลยทีเดียวนะฮะ

เพราะว่าห้านางเอกตัวแม่เบอร์ต้นเลย
เข้ามารวมตัวกันในงานฉลองวันเกิดของอ้ำพัชราภา

นี้เข้ามาฉลองกันล่วงหน้าหนึ่งวันเนาะ
การฉลองอายุเข้าสู่
เลข เรียกว่าเลข สี่นะฮะที่ยังสวยเป๊ะอยู่ไม่อยาก เลข สี่แล้วพี่

นี่นี่มาดูอะได้ได้มาดูพี่อ้ำ
นี่เบอร์เดย์กันสุดฤทธิ์เลย

เท่าที่เราเห็นตอนนี้ก็มีแบบว่าแอนทองประสมเชอรี่
เข็มอับสร แอป ทักษะออนนุ่นวรนุช คุณ แอป

มาฉลองเขาเรียกว่าฉลองสี่สิบนะฮะ

ว่างั้นเลยทีเดียว

มันสี่สิบแล้วเนี่ยจะไม่มีแล้วใช่ไหมพอ มีลูก เฮ้ยแล้วแหมพี่ห้าสิบก็มี
มันมีลูกมีเต้าตอนไหน ไม่ต้อง เขาก็ต้องมี เขาต้องมีเขาต้องมีของเขาเอง คือพอ
วมกันอย่างนี้อยากใช้คำว่าสวยไม่เหมือนมนุษย์มนา สวยจริง ๆแต่ละคน งาม นางฟ้า สวย สวย อ้าว ก็เขาเป็น เขาเป็น
นางเอกเราอยากสวยอย่างนี้ไหมล่ะ ไม่ หนูอยากแตกต่าง เออถ้าเธอ
อยากสวยอย่างนี้ไปเลยคืนนี้ไป พร้อมกัน เธอจะได้อย่างนี้เลย ดังใจปรารถนา โธ ไปไหนจ๊ะไปเกาหลี หนูว่าต้องของหนูเดี๋ยวหมอทุบทิ้งแล้วก่อใหม่พี่จะกลับมา ทำงานไม่ทัน นะค่ รับ

เขาทำรายการคุณจะมานั่ง เปิด คลิปวิดีโอได้ไง ไม่ไม่นี่ นี่นี่ คุณหนุ่มคุณวิทย์คุณวิทย์คุณคุณอะไรเนี่ยบอกว่า ดิฉันอายุเจ็ดสิบดิฉันอายุเจ็ดสิบกว่าขับรถ เองจะหลีก ทางให้รถ ดิฉันอายุเจ็ดสิบขับรถเอง
ฉุกเฉินเสมอ ค่ะ วันใดป่วย ค่ะอันนี้พูด ถึงกรณี ที่คนโอเค

ที่ นางลีน่าจังกราบฉัน

อันนี้ไม่เกี่ยวกับข่าวอะไรใช่ไหม

จัง กาดแทบตัก เกิดอะไร
บอกมันไม่ตะแค้งอ่ะอ่ะมาแล้ววินาทีช็อคโลก
ดี๋ยวใจเย็น อ้าวยังไม่ดูเต่างอน เต่างอน

ชื่อเต่างอยไม่ใช่เต่างอน เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวให้มันวิ่งก่อนให้มันวิ่งวิ่งก่อน พี่เอาเสียงหลีๆก็ได้พี่

หนุ่มไฮโซ คุณกรกรกิจเอ่อกรกิจนะ จุรางกูลนะครับ ได้ทำเซอร์ไพรส์ครับคุกเข่าขอเธอแต่งงานแล้วนะครับ กรกิจ

แรก ว่าเราเองเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่นะ พี่อยากจะขอบ

ทั้งคู่ก็จะโผล่เข้ากอดกันอย่างแฮปปี้นี่นะฮะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วย

อุ้ย อะไรล่ะ เอ้า นี่ลูก นี่ลูกสี่ ใช่โตแล้ว
ไม่พูดด้วย อีกแล้ว งอนเออยังงอนอยู่

ไปว่าเขาดื้อ ไม่ได้ ดื้อ ไม่ได้บอกว่าดื้อบอกว่า ดื้อแปลว่าอะไร ไม่ได้บอกมายูดื้อ
มายูไม่ได้ดื้อใช่ไหมลูกไม่ดื้อเนอะ โอเค เป็นเด็กดี มายูเป็นเด็กดีมาก ไม่ดื้อ มายูไม่ดื้อเลย

ทำไม เพราะว่าป๊าบอกว่า บอกว่าอะไร
มายูทำไม ฮะ มายูอยากห้ามดื้อมายูก็เลยโกรธ อ๋อบอก มายูห้ามดื้อมายู ก็เลยโกรธ อ๋ อ
ป๊าเขาไม่ได้ว่าเขาพูดถึงเฉยว่าเคยห้าม
แต่มายูไม่ดื้อ แล้ว เออนะเอ้าปิดเบรกช่วงหน้าเบนซ์นะครับ

ชื่อน้ำเนี่ยน้ำเอาเอาเอาออกสิ
แล้วเอาให้คุณผู้ชมดูด้วยนะเขียนว่าอะไร

กลับมาครับ นะครับ
มาถึงเรื่องราวของคุณเบ้นโพสต์ซึ้งโพสต์ซึ้งโพสต์ซึ้ง
เบนซ์เรสซิ่งนะครับโพสต์ซึ้งถึงน้องเรสซิ่ง ว่า
บอกว่าวันพ่อปีแรกเสียดายที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ แม้ว่าจะมีปัญหามากมายอืมไปไหนอะ
หรือว่าข่าวลือต่างๆถาโถมเข้ามาหาครอบครัว
แต่ทั้งสองก็พยายามก้าวข้ามผ่านไปให้ได้นะครับ

ฝ่ายหญิงจะเป็นคนที่เลี้ยงน้องเลสซิ่งเป็นหลักนะครับ

เบนซ์เองนะครับก็จะพาทั้งแพทแล้วก็น้องเลสซิ่งเนี่ย
ไปเที่ยวตามภาษาพ่อลูกกันด้วยนะฮะ

ก็เป็นปีแรกของเบนส์นะครับที่จะได้อยู่กับลูก
เพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเบ้นห่างลูกไปอยู่อีกที่หนึ่ง
เลยทำให้ไม่ได้เจอหน้าเกือบสองปี
แต่สุดท้ายก็มีเหตุต้อง ให้ไม่ได้เจอกัน นะ
เพราะว่าด้านแพทย์นั้นพาเรสซิ่งไปเที่ยวไกลถึงเกาหลี
และเบ้นก็ไปด้วยไม่ได้นะครับ
เลยทำให้มีบ่นนิดๆเพราะว่าคิดถึงลูกนะครับ
โดยเบ้นได้มีการโพสต์ภาพตนเองกับลูกชายลงอินสตาแกรมนะครับ

วันพ่อปีนี้นะฮะ

อ้ วงไป อ้ วงไป เที่ยว เกาหลีวางวาง วางไปวาง ไปเที่ยวกะ

ป๊าไปด้วยไม่ได้ไว้รอกลับป๊าป๊า

รักหมดหัวใจอาการมาเต็มนะ

ซึ่งงานนี้เนี่ยนะฮะมีคนก็มา คอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก
นะครับพร้อมบอกว่ารักครอบครัวนี้เหมือนเดิมครับ
เขาเรียกเลสซิ่งว่าอ้วงเหรอ แต่ว่าทำไมบามไปไม่ได้

เพราะว่า น้องไม่อยู่แล้วพ่อเขาไม่ว่าง ไม่ว่าง

แต่มายูเดี๋ยวป๊าป๊าพาไปเที่ยวไหนวันพ่อวันนี้
พี่อยากจะ ไปไหน อยาก จะไปไหนเลยบอกสิพาไปเซเว่น เออชอบ

ไปไหนกันมา ไปเลย อ้าว เดี๋ยวไข่ มันแทงป้า เดี๋ยวก่อน อะอ้าวตายแล้วตายแล้ว จิ้ม

ข่าวลือ อะไร เวลาหมดให้ดูนิดนึงว่าเขาโพสต์ไอจีว่าหน้าท้องเขาแบนราบไม่มี เรื่องใครเรื่องฉัน ไม่ใช่ เวลา เออไปดูสิเขาไม่ได้ท้อง
วันนั้นเขาไปโรงพยาบาลจริงแต่เขาแค่เดินผ่าน

จะไปเยี่ยมพี่สาวที่ออสเตรเลีย
บางร่างน้อยเอวคอดเลยแบนเลย
แค่นั้นแหละ นะ วันนี้ก็เวลาหมด

ยกมือสวัสดี สวัสดีคุณผู้ชมค่ะพูดสิ

ไม่สนใจอะไรแล้วนอกจากการหมุน

เอาพวงมาลัยไปให้คุณผู้ชมก่อนไปวันพ่อ เอาส่งไป

อันนี้อะอันนี้ ให้เอาไปให้ เอามา ให้ท่านผู้ชมค่ะ
นางชอบอันที่เป็นอย่างนี้ สวัสดีด้วย

บ๊ายบาย ส่งจูบ ส่งจูบ

สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป